ช่วงดึกแบบนี้ใครที่กำลังหิวอยู่นะคะ
เราจะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่งเจ้าหนึ่ง
ซึ่งล่ำลือกันนะคะบอกว่าอร่อยมากในเมืองกรุงแบบนี้นะคะ
คุณพิมรจิตเอื้อวงชัยจะพาไปชิมไปดูกันเลยค่ะ
เมนูขึ้นชื่อของร้านที่ว่ากันว่าอร่อยเด็ด
ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมมิตรชามนี้ค่ะ
เครื่องปรุงทั้งพริกป่นถั่วคั่วและน้ำมะนาว
ถูกคลุกเคล้ากับน้ำซุปร้อนที่ปรุงรสอย่างเข้มข้น
ก่อนจะราดลงบนก๋วยเตี๋ยวจัดแน่นด้วยลูกชิ้นบัวลอยไม่ผสมแป้ง
และหมูบะช่อชิ้นโตๆวัตถุดิบที่ทางร้านเขาทำเองค่ะ
ส่วนชามนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นทะเล
เครื่องเนื้อเนื้อเน้นทั้งไข่เป็ดยางมะตูมใบใหญ่

คลุกเคล้ากับน้ำซุปปรุงรสต้มยำน้ำข้นร้อนพร้อมเสิร์ฟ
อืมบอกเลยว่ารสชาติเข้มข้นจี๊ดจัด
เปรี้ยวนำหวานเผ็ดแซ่บตามมาติดติด
แถมอร่อยเต็มคำกับวัตถุดิบที่จัดให้แบบไม่ยั้ง
อีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าชอบสั่งก็คือชามนี้ค่ะ
เตี๋ยวต้มยำเย็นตะโฟกุ้งกรอบที่น้ำซุปเข้มข้นจนไม่ต้องปรุงเพิ่ม
หอมกลิ่นเต้าหู้ยี้อ่อนที่สำคัญมีเครื่องมาแบบเต็มชาม
จัดแน่นทั้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งและกุ้งชุบแป้งทอดกรอบ
อย่าบอกใครเชียวส่วนเมนูนี้ต้มซุปเปอร์ขาไก่
อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่อยากจะสดอะไรแซ่บร้อน
น้ำซุปเข้มข้นถึงเครื่องด้วยพริกขี้หนูสดให้รสชาติเผ็ดถึงใจ
เปรี้ยวเค็มหวานกลมอร่อยถึงใจกับขาไก่ที่เปื่อยนุ่มละมุนลิ้น
ก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่งมาเกาะเจ้าของร้านบอกว่า
การันตีความเด็ดของรสชาติด้วยการอยู่คู่ย่านลาดพร้าวมานานกว่า สี่สิบ ปี
ก็คือเป็นลูกชิ้นปลานครสวรรค์พิมพ์กาแท้ๆ
เป็นปลาน้ำจืดเหนียวเหนียวเหนียวธรรมชาติ
ตรงนี้ครับตรงนี้ที่แรกที่เดียว
ในแต่ละวันมีลูกค้ามากมาย

บางก็มาเพราะติดใจในรสชาติ
ส่วนบางคนก็มาเพราะอยากจะลองลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง

เตี๋ยวต้มยำอะครับ ครับ เตี๋ยวต้มยำ มาทานบ่อยไหมคะ?

อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณครั้งสองครั้งนะครับ
ค่ะทานมานานหรือยังคะ

หลายสิบปีแล้วครับ
สำหรับนักชิมแวะมาอิ่มอร่อย
กับความแซ่บของก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่งมาเกาะกันได้

ตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงตีสี่ปิดทุกวันจันทร์นะคะ
พิมรจิต เอื้อวงชัย รายงาน